คุณผู้ชมครับวันนี้ก็วันอังคารก็มีการประชุมคอรมอลนะครับ
วันนี้การประชุมคอรมอลก็เตรียมพิจารณามาตรการ

ซึ่งก็ยังคงเงื่อนไขคือนำใบเสร็จเป็นใบกำกับภาษี
เต็มรูปแบบจากการซื้อสินค้าแล้วก็บริการ
ไปหักลดห่อนภาษีเงินได้ไม่เกิน๑๕๐๐บาท
รวมทั้งเรื่องของการย้ายผู้ว่ามราชการจังหวัดทั้งสี่จังหวัด
จากเรื่องของปัญหาการจัดพิธีวางดอกไม้จันทร์ลดความขัดแย้งในพื้นที่
ติดตามทั้งหมดกับคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
โดยก่อนเป็นประธานการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และคณะรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งวันนี้หลายฝ่ายก็จับตาถึงการพิจารณาปลดล็อกพรรคการเมืองให้ท
นายกรัฐมนตรีระบุระหว่างเยี่ยมชมนิทรรศการว่าวันนี้การเกษตรต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้นอย่างยั่งยืน
พร้อมขออย่าหยิบเรื่องการแก้ปัญหาด้านการเกษตรมาเป็นประเด็นว่ารัฐบาลไม่ได้แก้ปัญหา
เพราะผู้ที่ออกมาพูดตัวเองก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไร
ต่างกับรัฐบาลชุดนี้นะคะที่มีการชี้แจงและให้รายละเอียดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทุกอย่างอย่างชัดเจน
จึงอยากให้สื่อมวลชนและสังคมเข้าใจรัฐบาลที่กำลังเดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆ
ซึ่งทั้งหมดคือการปฏิรูปค่ะ
บอกว่าเรื่องราคามันตกแล้วไม่ทำอะไรเลยแล้วให้แก้ ผมถามว่ารัฐบาลไหนจะแก้บอกมาเลยเสนอมาเลยเนี่ย รัฐบาลหน้าหรือนักการเมืองหน้าที่จะเข้าเป็นพรรคการเมืองเสนอมาสิครับ ว่าจะทำไงให้ยางราคาสูงขึ้นทำไงให้ข้าวสูงขึ้นโดยถ้าพูดแบบเดิมมันก็ได้แต่
ย้ำว่าเป็นอำนาจการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี ซึ่งการที่สื่อนำเสนอว่าตนเอง

เพียงแต่บอกว่าหากนายกรัฐมนตรีปรับตนเองออกก็ยอมรับ
เพราะไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะ ที่เมื่อวานถามว่าถ้าถ้าปรับผมออกทำไงผมก็ปรับออกก็จะให้ผมทำอะไรครับ ก็ก็ไปเถียงกันเนี่ยแบบนี้นะมัน ผมไม่ทราบจริง ๆโอ้ท่านไม่บอกหรอกครับเป็นสิทธิ์ของท่านนะอันนี้ต้องไปถามท่านดูนะถามผมผมเชื่อว่าถามผมหรือถามใครก็ไม่มีใครตอบได้ ให้ตัดสินใจอะไร เนี่ย บอกท่านรัฐมนตรีก่อนไหมคะ
มันเป็นเรื่องของท่านที่เป็นเป็นอำนาจหน้าที่เป็นความรับผิดชอบที่ท่านจะต้องดำเนินการแล้วท่านก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมาถามใครด้วยนะ ท่านนายกเนี่ย เวลาทำงานท่านไม่มีเพื่อน เพื่อนนั้นเป็นเรื่องส่วนเวลานอกเวลางานก็เป็นเพื่อนกันแต่เวลาทำงานท่านไม่ ตั้งแต่อยู่กองทัพท่านก็เป็นแบบนี้ครับ พลเอกฉัตรชัยยังกล่าวถึงสถานการณ์ราคายางตกต่ำว่าขณะนี้ราคายางปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะ
ซึ่งได้สั่งการให้ประธานบอร์ดและผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย

ซึ่งราคาที่ผันผวนถือเป็นเรื่องปกติ

ดังนั้นจึงพยายามผลักดันเรื่องการใช้ยางภายในประเทศให้เพิ่มมากขึ้น
โดยตั้งเป้าที่ร้อยละสามสิบแต่ปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ
ส่วนกรณีข้อเรียกร้องให้ปลดประธานบอร์ดการยางนั้น
ต้องดูข้อเท็จจริงโดยรวมก่อนค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็ยอมรับนะคะว่า
ในการประชุมคอรมอลวันนี้จะเสนอโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อลดความขัดแย้งและให้งานต่างเดินหน้าต่อไปได้
ส่วนผลสอบสวนเกี่ยวกับการวางดอกไม้จันทวาย
งานพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีและจังหวัดนนทบุรี
ไม่มีความผิดตามที่มีการกล่าวหา
พร้อมย้ำว่างบประมาณที่กระทรวงมหาดไทย
อนุมัติให้แต่ละจังหวัดเป็นการใช้งบของส่วนกลาง
ไม่ใช่ส่วนท้องถิ่นและทุกอย่างมีขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้
สำหรับวาระการประชุมคอรมออื่นๆที่น่าสนใจนะคะ
คือกระทรวงการคลังเสนอมาตรการช็อปช่วยชาติ
ซึ่งยังคงเงื่อนไขเดิมคือสามารถนำใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
จากการซื้อสินค้าบริการร้านอาหารตัวเครื่องบินในประเทศ
ซึ่งไม่รวมแพ็คเก็ตทัวร์ไม่รวมสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ส่วนทองรูปภัณฑ์สามารถนำค่ากำเนิดมาหักลดหย่อนภาษีได้
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบเก้า วันค่ะ
ล่าสุดนะคะการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นักข่าวก็พยายามถามถึงความชัดเจนในที่ประชุมเรื่องของการปลดล็อกพักการเมือง
แต่ก็ยังไม่มีบุคคลใดที่ให้คำตอบนะคะ
โดยบอกว่าให้ถามความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ